แบบว่าไปตามเส้นทางที่มีการก่อสร้างรถไฟฟ้า
โอ้โห หลังจากที่มีเศษอิดเศษปูนเศษเหล็กอะไร

และมีโครงสร้างการก่อสร้างหล่นลงมาด้วยเมื่อวันศุกร์
สองเหตุการณ์แล้วนะ ตอนนี้เราก็เลยกลัวเลยนะฮะ
เวลาจะผ่านเส้นทางแบบนั้นนะครับ
และเหตุที่เกิดขึ้นอีกเหตุหนึ่ง
เป็นว่ารถพ่วงบรรทุกเหล็กขนาดถึงสิบตันนะครับ
ซึ่งเป็นเหล็กที่ใช้ในการก่อสร้างรถไฟฟ้า

เหล็กเหล่านั้นตกลงมาใส่รถข้างอีก นะฮะ อ๋อ
แต่มันมีที่มาที่ไปเรื่องของอุบัติเหตุนี้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณสี่ทุ่ม
บริเวณหน้าห้างบิ๊กซีวงสว่างจังหวัดนนทบุรี
มีรถพ่วงบรรทุกเหล็กขนาดใหญ่หนักประมาณสิบตันนี่แหละ
คันใหญ่เริ่มเทิมของบริษัทก่อสร้างรถไฟฟ้า
ชนท้ายรถประจำทางสายห้าสี่

ร่วงใส่รถตู้อีกคันหนึ่งได้รับความเสียหาย
เจ้าหน้าที่ปิดการจราจรเพื่อขนย้าย
ใช้เวลาหลายชั่วโมงคุณ
เพราะว่าเหล็กท่อนใหญ่ทั้งนั้นน้ำหนักสิบตัน
คือเขาถูกคือเขาถูกรถเมย์ปาดหน้าเขาก็เลยเบรกกระทันหัน

นายสมศักดิ์แสงสีอายุสามสิบแปดปีผู้ขับขี่รถตู้
รถตู้เคาะร้ายที่ถูกเหล็กหล่นใส่เนี่ย
เล่าถึงวินาทีที่เกิดอุบัติเหตุนะครับบอกว่า
พ่วงเขาบรรทุกเหล็กขับชนท้ายรถเมย์

ปาดหน้าเขาเพื่อที่จะจอดส่งผู้โดยสาร

หล่นมาที่รถตู้ที่ตัวเองขับมา
รถตู้ของตัวเองได้รับความเสียหายแบบนี้นะครับ
โชคดีที่ตัวเองไม่เป็นอะไร
ด้านของนายอมรศักดิ์สุดใจคนขับรถพ่วง

เนื่องจากรถบรรทุกมันหนัก
จึงไม่สามารถเบรกกระทันหันได้
เมื่อรถเมย์เขาพยายามจะเข้าป้ายรถประจำทางอย่างกระทันหัน
แต่ตัวเองก็ไม่คิดนะว่าเหล็กขนาดใหญ่
เพื่อใช้ในการก่อสร้างรถไฟฟ้า สี่ ชิ้นที่บรรทุกมา
จะหลุดออกมาได้จากตัวรถ
แสดงว่าต้องมีเหมือนแรงเหวี่ยงแรงกระแทกที่ค่อนข้างจะแรงหน่อย
แต่งั้นแสดงว่าเขาก็ไม่ได้คาดเดามาก่อน

แล้วเขาไม่ได้มีการมีมาตรการมีอะไรรัดไว้เหรอคะ?

คุณเคยขับข้างรถคันพวกนี้ไหมที่เขาบรรทุกใหญ่

สมมุติทำทางใต้ดินเขามีอุโมงใหญ่ขน

กลัวนะฮะ นี่ไงก็เป็นแบบนี้
แต่เขาจริงเขามีมาตรการทั้งโซ่ทั้งอะไรของเขารัดไว้

หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่วิศวกร
ผู้ควบคุมงานก่อสร้างรถไฟฟ้าได้เข้าพื้นที่
เพื่อเร่งกู้ชิ้นเหล็กออกจากข้างตัวรถตู้

ทำให้ผู้โดยสารบนรถเมษาย ห้าสี่สาม ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยด้วยนะ

ได้นำตัวคนขับรถทั้งหมดไปโรงพัก
เพื่อปรับแล้วก็ตกลงค่าเสียหายกันต่อไป

ว่าการก่อสร้างรถไฟฟ้าทำให้เกิดอุบัติเหตุอีก

แล้วก็ที่มาที่ไปของอุบัติเหตุนี้ด้วยนะครับ